คุณผู้ชมคะตั้งแต่ที่ไทยรัฐได้ทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะคะ
ทางผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีก็ได้จัดทำบอร์ดนิทรรศการ

หนึ่งร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนี้
รวมถึงบริการ ไวไฟ ให้โหลดแอปพลิเคชัน
ตั้งใจที่จะเก็บภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้ให้ลูกหลานได้ดูกันค่ะ
นายสัตวแพทย์วัญชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดเผยว่า
เนื่องในโอกาสครบรอบการเสด็จสวรรคตครบร้อยวันในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทางสวนสัตว์อุบลราชธานีได้นำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลที่มีจำนวน สามสิบสอง หน้า มาจัดทำเป็นบอร์ดนิทรรศการ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมภาพประวัติศาสตร์หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ได้อย่างทั่วถึง
หลายคนไม่สามารถที่จะหาซื้อหนังสือพิมพ์ได้ทันนะคะ
ทางสวนสัตว์จึงได้ตัดสินใจจัดทำนิทัศกาลให้ชม

ให้บริการโหลดแอปพลิเคชันให้ด้วยค่ะ
ต้องเรียนว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
เพราะว่าได้รวมภาพประวัติศาสตร์ของพระองค์ท่านไว้นะครับ
จริงเราอยากจะเก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้ตลอดไป
ซึ่งยังเป็นห่วงเหมือนกันว่า

ทำยังไงถึงจะดาวน์โหลดภาพเหล่านี้เก็บไว้นะ

เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ
ที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวสวนสัตว์จังหวัดอุบลมาเที่ยวสวนสัตว์อุบลนะครับ
แล้วก็ อยากจะให้เข้ามาชมนิทรรศการภาพประวัติศาสตร์
โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทดลองใช้งานแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์
และสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อย่างไม่ขาดสายค่ะ
เพราะว่าเป็นการนำเสนอในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน